เรื่องของธุรกิจลงทุนเงินออมต่างกันหน่อยจากแชร์แม่มณีจากฟอเล็กซ์ใช่ไหมฮะ
แล้วก็หลอกนักลงทุนข้ามชาติเสียหายเป็นพันล้านทีเดียวครับ
ล่าสุดจับแม่ขายได้ด้วยนะครับ
ตำรวจกองปราบรามบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวนางบุญญาดามรพัฒน์รุจินัน
หรือว่านางรักกันเอี่ยมละออายุห้าสิบแปดปีคนนี้แหละครับ
ตามหมายจับของสารอาญาข้อหามร่วมกันกระทำความผิดฐาน
มีส่วนร่วมในองค์กรข้ามชาติร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
และร่วมกันช่อกงประชาชนข้อหานักเหมือนกัน
สามารถจับกลุ่มได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะผู้เสียหายได้ยื่นร้องเรียนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ต่อมาบริษัทได้ปิดตัวหนีไปทำให้ผู้ร่วมลงทุนเสียหายจำนวนมาก
โดยเฉพาะในประเทศไทย สองร้อยถึงสามร้อย คน
มูลค่าความเสียหายเฉพาะในไทยมากกว่าสิบล้านบาท
ไม่ได้มีการประกอบธุรกิจจริงนะครับ
ซึ่งสุดท้ายโดนจับในฐานความผิด
มีส่วนร่วมกับองค์กรอาธิกรรมข้ามชาติและช่อกงประชาชน
ทั้งหมดทั้งมวลนั้นความเสียหายขององค์กรนี้นับพันล้านบาท

ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาร่วมขบวนการได้แล้วนะครับ
เมืองต้นผู้ต้องหาก็ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่
ตำรวจก็มีการนำตัวส่งไปสอบสวนที่กรมสอบสวนคดีพิเศษต่อไปครับ